ตัวเลขตัวเลขชอบตัวเลข
นาคินคำชโนธ

ไปกันเลยที่นี่คุณผู้ชมฮะที่บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
วังนาคินในพื้นที่บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัด
อุดรธานีโอ้ยวันก่อนชาวบ้านมากันเยอะเลยฮะ
มาขอโชคขอลาบทั้งวี่ทั้งวันแต่ถามหน่อย
ถ้ามาเยอะแบบนี้มาเป็นประจำมันก็เรื่องปกติถูกไหม
แต่ที่ไม่ปกติเขาบอกว่ามีการตั้งโต๊ะบวงสวงเพื่อแก้บน
แล้วก็เปิดทรัพย์รับโชคตามความเชื่อ
เขาต้องมากันมาส่องหาของดีของเด็ดในอ่างน้ำมนต์ไง
พ่อจ้ำ พ่อ จ้ำเขาทำเอาไว้ ผลงานดีๆมีให้ได้ติดตามอีกแล้วครับท่าน ใช่ ยังไง
ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะไปดูกันเอาเองแล้วกัน

เขาบอกว่าทำตั้งแต่วันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาน้องใบตอง
ก็มันเป็นวันดีอะดียังไง

หกหกหกหก เฮ้ยเช็ดสิ
ไม่ได้ทำน้ำหกหรือทำกับข้าวหก

วันที่หกเดือนหกปีหกหก

ปะโถไม่ได้ทำอะไรหก
แต่หมายถึงตัวเลขหกที่มันเรียงกัน

คุณว่าคุณผู้ชมจะตลกไหม

เรียกว่าบดบดบดให้ได้รอยยิ้ม

หลายคนก็ตีความไปต่างนานา

ร้อยคนก็ตีเป็นร้อยสิ่งนะ

แล้วใครจะได้โชคได้ลาบอะไรยังไงเนี่ย

บางคนได้ก็ได้ก็ดีไปยินดีด้วย

แล้วก็นำไปปรับปรุงในอนาคต
เจ็บและจำและนำไปปรับปรุง

ทำต่อเรื่อยเลย

เริ่มรับความเจ็บได้มากขึ้นเรื่อยด้วย